โดยเฉพาะชาวขอนแก่นใครที่ต้องขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแยกมภาค
ช่วงกลางคืนระมัดระวังเพราะว่ามันมีสายสื่อสารพาดลงมา
และล่าสุดมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านช่วงกลางคืนนะคะ
รถล้มล้มเพราะอะไรเพราะว่าสายสื่อสารมันพาดคอเขา
และเขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนอื่น
หลังจากเกิดอุบัติเหตุกัดฟันลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้พวกเราดู
ไปดูคลิปเขาหน่อยค่ะ เอาง่ายๆเอาผมโดน เออ ถ้าคิดว่าผมจบ เออ จบ เข้ารถผมดัง เออ ผมดังได้
ผู้ชายคนนี้ประสบเหตุนะคะก็คือสายสื่อสาร

ลงมาแล้วเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
มันมาพาดคอเขาแล้วเขาก็ประสบอุบัติเหตุ
เขาบอกว่าแผลที่คอของเขาเนี่ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย

ซึ่งตอนนี้เขาก็บอกยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสายสื่อสารของค่ายใด
คือแต่ว่ามันเห็นก็คือลักษณะมันขาดออกจากกันแล้วก็ห้อยลงมาถึงพื้นเลย

จากลงคลิปไว้แล้วเขาบอกว่าระวังกันด้วย

ชาวเน็ตเข้ามาดูมาแสดงความคิดเห็น

มารับผิดชอบหน่อยมาแก้ไขปัญหาหน่อย
แล้วก็แนะนำให้ผู้ประสบเหตุผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความด้วยนะคะ
นักข่าวเห็นข่าวนี้ก็เลยพูดคุยกับผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายสุริยันช่างไม้อายุยี่สิบหกปี

เช้ามืดยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
สี่แยกไฟแดงมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ริมถนนมิตรภาพเขาเรียกว่าแยกมภาคนะตรงนี้นะ
เขาบอกว่าตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์จะกลับห้องพัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดก็มองไม่เห็นแหละ
สายสื่อสารมันก็ดำอะเนาะมันห้อยลงมาค่ะ
กระทั่งมารู้อีกทีโดนเข้าไปเต็มเต็ม
พาดเข้าที่คอแล้วแล้วมันกระชากกระชากให้ตัวเขาล้มลงไป
พร้อมกับรถจักรยานยนต์เขา
ตอนนั้นรู้สึกเจ็บที่คอมากแล้วก็ลุกขึ้นมาดู
สายสื่อสารมันพันอยู่ที่คอเขาเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุยังไม่ได้เข้าแจ้งความค่ะ
แต่ก็ได้โพสต์เล่าเรื่องราวเตือนภัย
ไปยังคนอื่นที่ใช้เส้นทางนี้
แล้วก็ฝากค่ะฝากผ่านโพสต์เขาเนี่ยนะเขาบอก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบสายต่าง

หน่อยเนี่ยเขานั่งคุยกับทีมข่าวของเราแผลยังอยู่ที่คออยู่เลยนะคะ
เขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ